มาดูความขึ้นหน้าเรื่องของหมอสูดังที่นครสวรรค์กันหน่อย
ที่มีข่าวมีข่าวว่าไปล่วงละเมิดไปข่มขืนคนไข้กันไปมา
ล่าสุดนายอาจริยะก็บอกว่าเตรียมยื่นหนังสือต่อนายกแพทยศภาให้ตรวจสอบ

เพราะว่ามีข้อมูลว่าปีหกศูนย์เนี่ย
หมอคนนี้เคยยอมรับว่ากระทำอนาจารย์คนไข้จริงสองรายจากบันทึกของตำรวจ
แล้วก็มีการจ่ายงงจ่ายเงินเพื่อปิดคดีไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ

นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์นะครับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเดินทางไปยื่นหนังสือต่อ
นายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณนะครับ
ผู้ช่วยเลขาธิการแพทยศภาในกรณีที่
นายแพทย์รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกตรวจภายในที่จังหวัดนครสวรรค์
มีพฤติกรรมล่อลวงคนไข้กระทำลามกอนาจารย์
รวมไปถึงถูกคนไข้กล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำราว

หลังจากลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลที่คลินิกเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือวันนั้นเขามีการตรวจสอบเรื่องของลักษณะทางกายภาพของห้องตรวจเนอะ
ว่าเป็นยังไงมันมีช่องตรงนั้นตรงนี้มันประตูหรือเป็นผ้าม่าน
คือตอนแรกที่นายอัจฉริยะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่นครสวรรค์เนี่ย
คือก็ยังไม่ได้บอกนะว่าอยู่ฝั่งไหนทีมไหนอะไรยังไง
แต่คำให้สัมภาษณ์เนี่ยมันสอบไปทางที่จะอยู่กับฝั่งคุณหมอ
ที่บอกว่าต้องสมยอมด้วยแบบนั้น
คนก็เข้าใจว่าอาจจะไปเข้าข้างคุณหมอหรือเปล่า

เพราะว่านายอัจฉริยะบอกว่ามารอบนี้มาพร้อมกับหลักฐาน
ถูกต้องหลักฐานที่บอกไปเนี่ยคือเขาไปเจอหลักฐานเป็นรายงานในบันทึกของตำรวจ
มีประวัตินะฮะเป็นประจำวันของคดีหมอคนนี้
ยอมรับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าได้กระทำอนาจารย์ต่อคนไข้จริง สอง ราย
แล้วก็มีการจ่ายเงินรายหนึ่งสองหมื่นรายหนึ่งสี่หมื่นปิดคดีให้กับผู้เสียหายไป
ขณะที่ยังมีหลักฐานการโอนเงินให้กับผู้เสียหายรายล่าสุด สามแสน บาทด้วย
ก็ถือว่าเป็นการยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
ซึ่งเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลักฐานสำคัญที่ยืนยันได้ว่าหมอคนนี้
มีความประพฤติผิดจริยธรรมของแพทย์
ไปฟังเสียงของคุณอัจฉริยะนะครับ
สำคัญตัวนี้มันทำให้เห็นเลยว่าหมอคนนี้เคยมีพฤติการในการกระทำอนาจารย์คนไข้จริง
ถึงถึงสามฉบับ ในนั้นก็ระบุว่ามีการจับอวัยวะเพศจับนม แล้วก็เลียใบหู
อันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่ใช่รักษาทางการแพทย์ แล้วก็หมอยอมจ่ายเงิน
ก็เท่ากับหมอยอมรับต้องเป็นการผิดผิดจริยธรรมทางการแพทย์ไงมันไม่ใช่
ในการรักษา คือทางการรักษามันมันไม่ใช่วิธีการแบบนี้ อย่างอยู่เนี่ย
คุณไปจับนมเขาโดยที่คุณไม่ใส่ถุงมือยางอะ แล้วคุณไปคึงเต้าคึงคึงคึง
ต่อสู้คดีกันหรือไม่ผิดไม่ผิดค่อยว่ากันแต่ว่าต้องพักใบอนุญาตผมจะพักใบอนุญาตไว้ก่อน
เพราะว่าสถานสถานที่มีการรักษาคนไข้ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงอะ
ทีนี้ค่ะเมื่อวานที่นายอัชริยะไปยื่นหนังสือ
ถึงทางด้านผู้ช่วยเลขาธิการแพทยศภาหรือว่าคุณหมอเมธีเนี่ยนะคะ
คุณหมอเมธีก็บอกนะบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ยังไม่ได้มีใครมาร้องเรียนกับทางแพทยศภา
แต่ว่าแพทยสภาก็มีการเก็บข้อมูลมาตลอดนะ
เพราะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทีนี้การสอบสวนนะคะจะต้องแบ่งออกเป็นสองเรื่องคุณผู้ชม

อันนี้ต้องสอบสวนต้องรอผลการตัดสินของศาล
ส่วนอีกฝากหนึ่งก็คือเรื่องของจริยธรรมนั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็คุณหมอเมธีก็บอกว่า

ซึ่งก็จะมีการประชุมในต้นเดือนหน้า
จะรีบดำเนินการให้ความจริงนั้นกระจ่างเร็วที่สุด
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของจริยธรรมวิชาชีพของหมอเป็นหลักนะครับ
ในส่วนของแพทยสภาเนี่ยก็คงเน้นเป็นเรื่องของจริยธรรมของหมอ

ว่ามันมีการกระทำอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ผู้ถูกกล่าวโทษก็คือคุณหมอยอมรับหรือไม่
ถ้ายอมรับเรื่องก็จะเดินหน้าไปด้วยความรวดเร็วง่าย
ถ้าไม่ยอมรับเราก็ต้องดูเรียกมาสอบปากคำ
นะให้ข้อมูลนะแล้วก็พิจารณาจากสภาพแวดล้อม

อีกอันหนึ่งเท่าที่เราทราบก็คงมีเรื่องของ
ตามกฎหมายบ้านเมืองคือคดีอาญา
ทั้งนี้หลังจากที่มีการตรวจสอบในกรณี
หากพบว่ามีความผิดจริงก็จะลงโทษตามกระบวนการนะฮะ
ตั้งแต่ตักเตือนถึงขั้นเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ

แต่ว่าขณะนี้ทางหมอรายนี้ที่ถูกร้อง

กว่าจะมีการพิจารณาออกมา
อย่างไรก็ตามก็ยืนยันว่าในการสอบสวนนั้น

แล้วก็จะไม่มีการเข้าข้างผู้ที่กระทำผิดอย่างแน่นอน

ไม่ได้มีพยาบาลร่วมทำงานด้วยแม้แต่คนเดียว

จะอยู่กับคนไข้เพียงสองต่อสองทุกครั้งเท่านั้น
หมายถึงตอนที่มีการตรวจภายใน

จะต้องมีพยาบาลที่เป็นบุคคลที่สามอยู่